แล้วก็ถูกซ่อมให้ไปวิ่งเนื่องจากว่าทำไม่พร้อมกัน
น้องก็หมดสติเสียชีวิตล่าสุดรุ่นพี่คนนั้น
หัวหน้าซ้อมเชียร์ก็ถูกดำเนินคดีไปนะฮะกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุ
ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่มีคำถามว่ามันมีกล้องวงจรปิดไหมล่ะ
อืมมีครับแต่เสียทั้งหมด ใช้การไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว นี่ไง
นะฮะเหตุการณ์นี้ครับนางสาวพรพิพัฒน์หรือว่าน้องมิ้น
อายุสิบเก้าปีนักศึกษาปีหนึ่งมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ต
เสียชีวิตจากการถูกรุ่นพี่ลงโทษให้วิ่งที่บริเวณลานจอดรถนะฮะ
ของมหาวิทยาลัยจนช็อกแล้วก็หมดสติเสียชีวิตในเวลาต่อมาเนื่องจากว่า
บอกว่ามันเป็นกฎระหว่างคนคุมกับรุ่นน้องที่เป็นชีเลเดอร์ว่าทำไม่พร้อมกัน
โดนลงโทษให้วิ่งอะไรแบบนี้นะฮะนางสาวแพร่ซึ่งเป็นรุ่นพี่ปีสอง
เป็นหนึ่งในสี่รุ่นพี่ที่เกี่ยวข้องกับการคุมซ้อมเชลิเดอร์นะฮะ
ผู้ปกครองได้พาไปพบกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองภูเก็ตแล้วนะฮะ
ก็มีพ่อมีกลุ่มรุ่นน้องในทีมเชียร์ไปด้วยมีอาจารย์ที่ปรึกษาไปด้วย
พนักงานสอบสวนได้ใช้เวลาสอบปากคำกว่าห้าชั่วโมงครับ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับรุ่นพี่คนนี้นี่นั่งหันหลังอยู่ใส่หมวกนะครับ
นะกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะฮะ
ก็มีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะแล้วก็ปล่อยตัวกลับไปก่อน
ในการสอบปากคำเนี่ยนางสาวแพรมรุ่นพี่เนี่ยยอมรับว่าตัวเขาเนี่ย
เป็นคนสั่งรุ่นน้องไปวิ่งรอบลานจอดรถจริงยืนยันว่าการลงโทษด้วยการวิ่งเนี่ย
ไม่ใช่การแกล้ง นะมันเป็นข้อตกลงกันว่าเออถ้าเกิดน้องทำไม่พร้อมกันนะ
ต้องไปวิ่งนะอะไรแบบนี้เป็นการพูดคุยกันระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะฮะ
แล้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำให้น้องมิ้นถึงแก่ความตาย
เป็นการให้การแบบภาคเศษนะครับแต่ยังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลใดกับสื่อมวลชน
จากว่าทุกคนยังคงเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกทั้งยังเป็นช่วงสอบกลางภาคด้วย
ถ้าเกิดสอบเสร็จวันศุกร์นี้นะเดี๋ยวจะหามรือกันกับกลุ่มเชียร์เรื่องของการให้ข้อมูลกับสื่ออีกครั้งหนึ่ง
เท็จจริงแล้วรายละเอียดเป็นอย่างไรทีนี้ทีมข่าวเราไปตรวจสอบต้องการจะไปหาหลักฐาน
ก็คือตึกที่เกิดเหตุคือตึกคณะอุตสาหกรรมนะฮะจริงแล้วเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดรอบตึกอยู่เก้าตัว
แล้วมีห้าตัวหันออกมาฝั่งหน้าตึกแล้วข้างตึกที่เกิดเหตุที่มีการซ้อมเชียร์มีการวิ่งกันอยู่
แต่ ห้า ตัวนี้พบว่าระบบเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาจึงไม่สามารถเปิดดูภาพได้แม้แต่ตัวเดียวนะครับ
ทีมข่าวไปพูดคุยกันกับนางสาววิลาวันเอียดดำซึ่งเป็นญาติของน้องมิ้นที่เสียชีวิตก็บอกว่า
ตอนนี้รู้แค่ว่าตำรวจเรียกตัวรุ่นพี่ไปสอบปากคำนะก็รู้สึกว่าอะคดีก็มีความคืบหน้าก็พอใจระดับหนึ่ง
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่ารุ่นพี่ให้การอย่างไรบ้างนะแต่ก็อยากให้มาขอโทษครอบครัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วครอบครัวจะทำร้ายเขาไม่ต้องกลัวเพราะน้องมิ้นก็เสียชีวิตไปแล้ว
เพียงแค่อยากได้ยินคำขอโทษและการแสดงออกถึงความรับผิดชอบของรุ่นพี่เหล่านั้นบ้าง
นะฮะไปฟังญาติเขาหน่อยครับ
คือพี่เข้าใจนะคะด้วยความกลัวนะคะเขาอาจจะไม่กล้าเข้ามา
แต่ตรงนี้พี่ยืนยันเลยว่าไม่มีการทำร้ายแน่นอนค่ะไม่มีการทำร้ายน้องแน่นอน
ที่ที่รอตอนนี้ก็คือรอรอฟังคำขอโทษจากน้องนะคะ
อย่างน้อยเนี่ยน้องมาพูดกับคุณแม่ที่กำลังนอน คือสลบบ้างไม่สลบบ้าง
คือคุณแม่ยังเพ้อหาแต่ลูกอะค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยคุณแม่ได้ยินว่าเออเนี่ยพี่เขามาขอโทษน้องมิ้นแล้วนะ
คือน้องมิ้นเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะทีนี้คือต้องเข้าใจทางเราด้วยว่าทางเราก็รู้สึกเสียใจทั้งทั้งที่เราเสียใจนะวันนี้ยังไม่
ขอโทษในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเรียนให้กับรุ่นพี่ทุกสถาบัน
จะไปทำอะไรลงโทษอะไรรุ่นน้องต้องดูให้ดีว่ามันเหมาะสมไหม
น้องเขาไม่สบายหรือเปล่านะครับ